มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีค่ะ
ช่วงเช้ามืดสามมกราคมที่ผ่านมานะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนขับรถกระบะมา
แล้วก็ยิงวัยรุ่นชายสองคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมา
แล้วก็จอดอยู่ข้างทางจนเขาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือวัยรุ่นสี่คนที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาทะเลาะกับวัยรุ่นสองคนที่เสียชีวิตตั้งแต่สถานบันเทิงแล้ว ครับ
ทะเลาะกันมาก่อนกาดมาห้าม
สุดท้ายเนี่ยเจ้าสี่คนนี้ยังโมโหอยู่
กลับไปเอาปืนแล้วขับกระบะออกมา
แล้วตระเวนตามหาว่าสองคนนี้ไปอยู่ไหน
แล้วก็ไปเจอว่าเขาจอดรถจักรยานยนต์ข้างทาง
เท่านั้นแหละกระบะจอดลงแล้วก็ยิงใส่เขาเนี่ยค่ะ
ทั้งสี่คนนี้เข้ามอบตัวนะคะ
ตอนแรกปฏิเสธแต่แหมกล้องวงจรปิด

ตำรวจเขาเลยบอกว่าเขาแยกสอบปากคำ
พอแยกสอบปากคำสุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐาน

ฆ่าคนตายโดยไต่ตรองไว้ก่อนโทษถึงขั้นประหารชีวิต
ไตรตรองสิคุณโอ้โหกลับไปเอาปืนขับกระบะมา
ตระเวนตามหาเขาเพื่อที่จะไล่ยิงเขาแบบนี้

ตำรวจสพเมืองสุราธานีควบคุมตัว
นายบุญฤทธรรมโชธอายุสามสิบเอ็ดปี
นายวงธวัฒน์คงทองอายุยี่สิบสี่ปี
นายจิรายุทธ์คำสอนอายุสิบเก้าปี
และเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีอีกคนนึงนะคะ
ทั้งสี่คนนี้เป็นผู้ต้องหา
ในคดีร่วมกันฆ่านายอดินันด้วงเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายสุขสรรค์กำเนิดพิลาอายุยี่สิบสองปี
เมื่อช่วงเช้ามืดสามมกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บริเวณสี่แยกการุณราชถนนชนเกษม
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีค่ะ
ญาติก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเหล่านี้มามอบตัวนะคะ
กับพลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนแรกทั้งสี่คนปฏิเสธ
แต่สุดท้ายพนักงานสอบสวนเขาแยกสอบปากคำเป็นรายคนเลยนะ
แยกสอบอย่างละเอียดสุดท้ายเนี่ย
ก็ต้องยอมรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน
เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจะปฏิเสธไปไหน

โดยเฉพาะภาพที่ว่าลงขึ้นลงจากรถกระบะใช่ไหม ใช่
เห็นหน้าแต่ละคนโอ้โหชัดหมดเลยอะสี่คนอะ
ก็สารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานไงเนี่ย
มันจะมีภาพอีกชุดหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นภาพภาพไกลเนี่ย
ตรงนี้จุดนี้เห็นไหมคือชัดหมดเลยสี่คนอะ
ใช่เห็นหน้าชัดเห็นพฤติกรรมชัด
แต่ตอนแรกบอกปฏิเสธ ตอนแรกปฏิเสธไง

สุดท้ายนะคะผู้ต้องหาเหล่านี้รับสารภาพ
แล้วก็บอกว่าก่อนก่อเหตุมีเรื่องกันมาก่อน
ชกต่อยกับนายอดินันและนายสุขสรรค์ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แต่ว่ากาดของร้านมาห้ามแล้วก็ทั้งหมดก็ออกมาจากร้าน
แต่สี่คนนี้ยังแค้นอยู่ก็เลยกลับไปเอาอาวุธ
ขับกระบะอีซูซูสีบรอนสี่ประตูออกมา
แล้วตระเวนหาเขานะ ขับตระเวนหาเขาอะ
จนเจอว่าเขาไปจอดรถจักรยานยนต์อยู่ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายบุญฤทธิ์เจ้าของรถกระบะและนายวงธวัฒน์ลงจากรถ
เดินตรงเข้าไปหาผู้ตายทั้งสองคน
นายบุญฤทธิ์เป็นคนใช้ปืนจ่อยิงจนเสียชีวิต
แล้วเอาปืนไปทิ้งในพื้นที่ตำบลมะขามเตี้ย
แล้วก็หนีไป สุดท้ายเนี่ยญาติเกลี้ยกล่อมครับ
เกลี้ยกล่อมว่ามอบตัวเธอสุดท้ายก็ยอมมามอบตัวกันทั้งหมด
รถกระบะมาเนี่ยเห็นไหมแล้วเห็นว่าเขาอ้าวสองคนนี้นี่ไง
ขับเลยไปแล้วถอยกลับไปอีกอะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าไปจอดรถทำอะไรกันนะนะสองคนนี้นะ
จังหวะไอ้พวกนี้มันตามมาเจอพอดี
ใช่มันตระเวนหาอยู่ไง พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองสุราธานีก็นำตัวไปดำเนินคดี
อย่างที่บอกว่าข้อหานักมากนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ไตรตรองโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
และร่วมกันมีอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยค่ะ
แต่เรื่องนี้ต้องชมตำรวจสพเมืองสุราธานีนะเรื่องการแจ้งข้อหาเนี่ย
คือพอสอบปากคำแล้วเนี่ยดูพฤติกรรมแล้ว
โอ้โหนี่คุณถึงขั้นกลับไปเอาปืนมาแล้วตามหาเขาเพื่อจะยิงเขาอย่างนี้
มันคือไตรตรองแน่นอน ใช่ไหมเพราะถ้าตั้งข้อหาเบาเนี่ย
มันก็ไม่เข็ดแล้วมันก็ไม่จำกันอะใช่ไหมทีนี้คนที่ดูข่าวจะได้รู้ว่า
คุณคิดแบบนี้แล้วคุณทำแบบนี้เนี่ยคุณโดนหนักนะ นะคะ